สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ถือว่า เริ่มต้นสัปดาห์ก็มีเรื่องทำให้ประชาชนโล่งใจ
ไม่อึดอัดใจ เรื่องของการถือครองที่ดินคุณปารีณานี่แหละครับ
จำได้ไหมครับเมื่อวันศุกร์ คุณดำรงพิเดช บอกผมว่า
ไม่ต้องไปตรวจสอบ อะไรอีกแล้ว ไม่ต้องไปหาความจริงอะไรอีกแล้ว
ดำเนินคดีได้ทันทีเลย เพราะทุกอย่างชัดเจนแล้ว
ใบพบทห้า ก็คือใบรับสารภาพ ว่าได้บุกรุกเข้าไปทำมาหากินแล้ว
ฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลา
ไปดำเนินการตรวจสอบ อะไรแล้วอย่างที่กรมป่าไม้บอก
ฉะนั้นพอสิ้นเสียงของคุณดำรงพิเดช วันเสาร์ วันอาทิตย์
เราก็ได้เห็นปฏิบัติการจากกรมป่าไม้จากสปก.
แล้วกลายมาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ
เช้าวันนี้เกือบทุกฉบับเลยครับ ยึดฟาร์มไก่
นี่สปารีนา ยึดฟาร์มไก่ปารีนาบุกรวยบุก
ตรวจลุกป่าสี่สิบหกไร่ อีกฉบับหนึ่งบอกยึดฟาร์มไก่
ปารีนาเจ้าหน้าที่ชี้สอบผิดกฎหมายป่าไม้
เล็งแจ้งความเอาผิด นี่ของไทยรัฐ ประเดิมยึดสี่สิบหกไร่
รุกป่าชัดยื่นซ้ำปปงสอบ เข้าข่ายฟอกเงินถึงขั้นยึดทรัพย์
สรุปก็คือ ตรวจสอบได้หกร้อยเก้าสิบไร่ที่เหลือ หนึ่งพัน กว่าไร่
ปรินาต้องไปชี้แจงเอง
ไอ้ที่บอกว่าพันกว่าไร่ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
ก็แปลว่าไม่ใช่ที่ดินไปซุกไว้แล้วหาไม่เจอนะ
ต้องมีคนไปชี้ตามระเบียบว่านี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้

แต่นี่ผู้ยึดครองคือปารีณายังไม่ไปชี้ ว่าที่เหลืออยู่ไหน
แต่ว่าสรุปเรื่องนี้เดินมาถึงขั้น จบเหตุแล้วล่ะครับ
หนีไปอย่างอื่นไม่ได้แล้ว เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ย คนเขาก็
ชื่นชมรัฐบาลเยอะนะ คนก็คาดคิดผิดเยอะ
คือก่อนหน้านี้หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย คนพูดกันทั้งนั้นว่า
เรื่องนี้ไปไม่ถึงไหนหรอก อีกหน่อยพอข่าวเงียบเรื่องก็เงียบ
แล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ยิ่งเป็นสอสอฝ่ายรัฐบาล
สอสอที่คอยออกมาปกป้องรัฐบาลปกป้องนายกอย่างคุณปรินา
เดี๋ยวเดียวเรื่องก็เงียบ พอเรื่องเงียบแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ไม่ไปถึงไหนหรอก คอยดูเถอะนี่ชาวบ้านก็คิดอย่างนี้นะ
เพราะเขาคิดอย่างนี้สิ ชาวบ้านที่ทนไม่ไหว
เขาเอาป้าย เขียนเป็นภาษาลายมือชาวบ้านเลยครับ ไปปิดแปะไว้ทางเข้าที่ดินปารีณา
เนี่ย มีรูปของคุณปารีณา แล้วก็มีในป้ายเขียนไว้ว่า
คนรวยนักการเมืองทำอะไรก็ไม่ผิด บุกรุกป่าสงวนครอบครองที่ดินก็ไม่ผิด
ถ้าเป็นคนจนติดคุกไปนานแล้ว ถ้าข้าราชการของรัฐ
ไม่ทำด้วยเขาจะทำได้ยังไงเพราะเขาทำมานานแล้ว
นี่เป็นข้อความสะท้อนความรู้สึกอารมณ์ ของชาวบ้านเลยครับ
เขาสะท้อนแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรครับ เขารู้ว่าอย่างที่บอก
เรื่องนี้เกิดกับสสฝ่ายรัฐบาล สสที่ออกโรงปกป้องรัฐบาล
ปกป้องนายกมาตลอด แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมา
คำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ประกาศบอกว่า
เรื่องนี้ จะต้องดำเนินไปการตามไปตามกฎหมายทั้งหมด ไม่มีใครช่วยใครได้
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยก็ขานรับนายกสั่งตรวจสอบดำเนินการอย่างจริงจัง
หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นครับ หนึ่งต้องถูกปรับ
สอง ถูกปรับเนี่ยคดีต่างกรรมต่างวาระ แยกเป็นกระทงกระทงเป็นร้อยกระทง
อย่างที่คุณดำรงพิเดชบอกว่าแต่ละกระทงเจอเข้าไปกี่ปีเผลอๆเป็นพันปี
แต่ว่าเอาล่ะ ตามกฎหมายเนี่ยติดคุกได้ไม่เกินห้าสิบปี
แต่นี่เล่าให้ฟังว่าโทษต่างกรรมต่างวาระแยกเป็นกระทงเนี่ยมันแรงมาก
แล้วก็จะมีการยึดทรัพย์เพราะ ผิดกฎหมายการฟอกเงินด้วย
กฎหมายการฟอกเงิน ผิดยึดทรัพย์ได้
เพราะเรื่องนี้มันไม่มีใครช่วยได้แล้วไม่มีผู้มีอำนาจคนไหน
จะกระซิบบอกให้ช่วยได้ เพราะบทเรียนในอดีตที่ผ่านมา
ผู้มีอำนาจคนไหนมาปกป้องคุ้มครองเรื่องพวกนี้ เจ๊งไปด้วยกันครับ
รัฐบาลไหนปกป้องเรื่องพวกนี้รัฐบาลนั้นก็เจ๊ง
และเจ๊งมาแล้วหลายรัฐบาล รัฐบาลนี้จะลองไหมล่ะครับ
เอาถ้าลองก็ลองดูแต่ว่าเท่าที่ดูแนวโน้ม ไม่น่าใช่แล้วครับ
แล้วไม่เฉพาะที่ฟาร์มไก่ราชบุรีของปารีณาเท่านั้นนะครับ
มีอีกหลายจุด หลายจังหวัด ที่กำลังจะตรวจกันอยู่อย่างจริงจัง
ว่า ใครจะโดนอะไรบ้าง เรื่องของคุณสมัชชาเองชวนที่กระบี่

อย่าลืมนะครับว่า ที่ดินที่กรมป่าไม้ ยกให้สปก.ไปจัดสรรให้คนจนที่ไม่มีที่ทำกินทั้งประเทศเนี่ย สี่ร้อยไร่ครับ
ล้านไร่ครับ สี่สิบล้านไร่
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสี่สิบล้านไร่ คนจนไปใช้สิทธิ์จริงๆไม่มากหรอก
มีแต่พวกนายทุนพวกมีอิทธิพลนักการเมืองนายทุนพรรคการเมือง
ถือครองกันสุดลูกหูลูกตาไปดูที่ครับไร่ข้าวโพดภาคเหนือภาคอีสานทั้งนั้นแหละ
ฉะนั้น เรื่องนี้ว่ากันไปแล้วต้องขอบคุณคุณปาลีนา
นี่ถ้าไม่มีเรื่องคุณปารีณา เรื่องของการชำระสาสางตรวจสอบสังคายนาที่ดินสปกสี่สิบล้านไร่
ก็คงไม่เกิดขึ้น ก็คงว่ากันไปเรื่อย

แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงสังขยนากันจริง
รับรองได้ ว่า ประชาชนอย่างเราจะได้รู้ว่า
ถือครองถูกต้องตามกฎหมายตามกฎเกณฑ์จำนวนเท่าไหร่
ถือครองไม่ถูกต้องตามกฎหมายโดยนายทุนโดยนักการเมืองโดยผู้มีอิทธิพล

แล้วถัดไปจากนี้ไปเราจะได้รู้ว่า
ทั้งหมดที่ดำเนินคดีมาเนี่ยเป็นยังไง
เราจะรู้ว่าอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนกี่ราย เป็นจำนวนกี่ไร่
อยู่ในชั้นอายการกี่รายเป็นจำนวนกี่ราย
อยู่ถึงมือสารแล้วและรอสารตัดสินอยู่ กี่รายกี่ไร่
ทั้งหมดนี้ความจริงมันจะต้องออกมา มันจะต้องปรากฏออกมาครับ
และถ้าดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้จริง
คนรวย ที่อ้างว่า เป็นคนจน แล้วไปใช้สิทธิ์บุกลุกป่า
เราจะได้เห็นคนพวกนี้ติดคุกกันสนุกเลยล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนายทุนพักการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลที่ข้าราชการไม่กล้าแตะ
เอาคนพวกนี้มาติดคุกให้ดูเป็นขวัญตา เอาคนพวกนี้ มารับโทษ
แล้วประชาชนจะได้รู้ว่าอ๋อ ประเทศไทยขณะนี้เดินทางมาถึงจุด
ที่เขาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรมได้แล้ว
เอาเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง แล้วเรื่องนี้ เรากัดไม่ปล่อยหรอกครับ
จะตามดูเป็นระยะระยะว่าไปถึงไหนยังไง
เอาเรื่องปารีนาก่อน จะไปชี้แนวเขตเมื่อไหร่
หนีไปหนีมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้องแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพก่อติดเรื่องนี้มาโดยตลอดจนถึงวันนี้
จะน้อยไร่หรือมากไร่ก็ตามแต่ความผิดก็เหมือนเดิมตามกฎหมายนะอาจารย์ ถูกต้องครับ

ครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
บอกว่าก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้กับสปคสปกได้พูดคุยกัน
ถามว่าคุณปรีนาได้มาปรึกษาหาบรือกับท่านหรือเปล่า

คุณปรินาบอกว่าไม่ได้มาปรึกษาหาบรือกับผม

แล้วถามว่าคุณปารีนาถือว่าเป็นจุดอ่อนของพักหรือเปล่าตอนนี้
พลเอกประวิทย์บอกก็ไม่รู้ว่าจะแข็งหรืออ่อนนะนะ
อีกคำถามหนึ่งถามว่ารัฐบาลยันไหมว่าจะไม่ปกป้อง
พลเอกประวิทย์บอกว่าถ้าผิดจริงจะปกป้องได้อย่างไร

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้เองนะครับ